ไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยเกิดขึ้นที่จังหวัดระยอง
ผู้ที่เขาประสบเหตุเนี่ยเขาบอกหมอปลาช่วยหน่อย

เพราะว่าเขาไปเอาไม้ที่เป็นไม้ยางจากเล้าหมูที่มันร้างแล้ว

ปรากฏว่าเจอเรื่องลี้ลับอาถรรพ์เข้าไป
จนอยู่กันไม่เป็นสุขเลยอยู่ไม่ได้เลย
นี่ฮะเลยอยากให้หมอปลามาช่วย
คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปดูหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ

บ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ที่พื้นที่ตำบลนิคมพัฒนา
อำเภอนิคมพัฒนาที่จังหวัดระยองนะครับ
เจ้าของบ้านชื่อว่านายอรันคำแสงอายุห้าสิบสองปี
นี่ฮะคือลุงอรันเนี่ยแกบอกว่าเมื่อสักสองเดือนก่อนเนี่ย
ไปเอาไม้ยางพาราที่เล้าหมูร้างอยู่ห่างจากหลังบ้านไปสักห้าร้อยเมตร
เอามาสร้างบ้านคือเล้าหมูเนี่ยเป็นของแม่ยายของแกนะ
แล้วให้น้าดูแล ตอนที่น้ายังมีชีวิตน้าก็จะดูแลจัดการเรื่องอาหารการกินอะไรต่างนานา
พอน้าเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเมื่อสามปีก่อนไม่มีใครดูเล้าหมูต่อ
ตอนนี้สภาพมันแบบโอ้โหย่าขึ้นไปหมดรกร้างไปหมดนะครับ
ลุงอลันแกบอกว่าแกก็เลยเห็นว่าเอ้า ไม้ที่เล้าหมูเนี่ยสภาพมันน่าจะใช้ได้
เพราะฉะนั้นไปเอามาใช้ดีกว่า เมื่อวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ให้คนงานไปงัดไม้จากเล้าหมูมากองเอาไว้ที่บ้านเพื่อจะเอามาต่อเติมบ้านนะฮะ
นี่ครับลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็ได้ไม้มาก็เอามาต่อเติมตั้งแต่ สิบสอง กรกฎาคม
แต่ลุงอลันบอกว่าพออยู่ไปเนี่ยโอ้โหชีวิตความเป็นอยู่มันเปลี่ยนไปหมด
กลางคืนได้ยินเสียงแบบประหลาดทุกคืนเลยนะเวลาเข้านอนก็เหมือนกับมีพลังงานบางอย่าง
อยู่ที่ใต้เอวนะเหมือนกับมีอะไรมันจะเข้ามาสิงร่างให้ได้
มันรู้สึกแต่ไม่สามารถลุกขึ้นได้เหมือนกับผีอำนี่ต้องสวดมนต์ทั้งคืนนะ
คาถาชินบัญชรทั้งคืนสวดบทแผ่เมตตาทั้งคืน
หวังว่าจะหายนะแต่ก็ไม่เป็นผล แม้แต่ตอนลุกเนี่ยนะลุกขึ้นมาตอนตีสามเพื่อเดินจงกรม
ก็ช่วยอะไรไม่ได้ทำทุกอย่างแล้วนะครับไอ้มีลักษณะแบบพลังงานบางอย่างมันยังมีอยู่ตลอด
แล้วยังไปฝันอีกฝันว่าพ่อมาเข้าฝันนะทั้งที่พ่อเนี่ยยังมีชีวิตอยู่
แล้วก็ชี้หน้าบอกกับเขาว่าไปเอาไม้ของเขามาทำบ้านทำไมทำให้น้ำท่วมที่ดินที่อยู่เขาหมดแล้ว
ไปทำแบบนี้ทำไมนี่แล้วพ่อยังบอกให้ระวังให้ดีนะไปเอาไม้เข้ามาเนี่ยตอนนี้บ้านเขาน้ำท่วมแล้วนี่
ก่อนที่ลุงอลันแกบอกแกจะสะดุ้งตื่น ก็เลยมั่นใจว่าต้องเป็นวิญญาณหรือว่าเป็นเจ้าที่ที่เล้าหมูร้างแน่ ค่ะ
คงจะห่วงไม้อยู่แล้วก็ตามมาหลอกหลอน
หาตัวหาหัวอะไรอย่างนี้มันทำให้เรานอนไม่ได้ครับ
พอเรานอนเรานอนจนกระทั่งเราขืนนอนจนหลับเราท่องคาถาอะไรก็แต่จนเราหลับไปปั๊บ
มันก็จะฝันร้ายทันทีเลยฝันเห็นปีศาจฝันเห็น อสูรกายอะไรสักอย่างมาขย่ำตัวเรามากัดเราอะไรเงี้ย
คุณผู้ชมคะล่าสุดค่ำวันนี้หมอปลามือปราบสัมภเวสีลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปที่บ้านหลังนี้นะคะเพื่อไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงว่ามีผีหรือเปล่า
คือหมอปลาเนี่ยเขาก็เริ่มจากไปดูกองไม้จากเล้าหมูก่อน
ที่เอามาสร้างบ้าน อ่านี่นะคะ
กองไม้ตรงนี้หมอปลาบอกไม่อะ ไม่สามารถสัมผัสถึงวิญญาณอะไรได้เลย
จากกองไม้ตรงเนี้ย มีกองไม้อยู่ มีกองไม้อยู่ นี่
จากกองไม้หมอปลาบอกงั้นขอไปดูในบ้าน
กองไม้ตรงนี้หมอปลาสัมผัสแล้วไม่รู้สึกอะไร
พอเข้าไปดูต่อในบ้าน หมอปลาบอกว่าก็ไม่
ก็ไม่สัมผัสถึงดวงวิญญาณอะไรได้นะไม่รู้สึกไม่รู้สึกเลย
หมอปลาไปต่อค่ะบอกงั้นขอไปดูที่เล้าหมูเก่าหน่อย
ที่นายอารันไปเอาไม้มาสร้างบ้านอยู่ห่างจากบ้านไปประมาณเจ็ดร้อยเมตร
มันก็จะเป็นที่รกร้างมีย่าขึ้นปกคลุมนะคะ
พอไปถึงเล้าหมูเก่าเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดู
อาการมาแล้วนี่ หาวแล้วแน่นหน้าอกอาเจียนด้วย
แย่แล้ว แย่เลย ตรงนี้เป็นไงบ้างครับหมอ
มันเป็นเล้าหมูหรือเปล่า แกก็เลยได้กงได้กลิ่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เล้าหมูเก่า

ทีนี้หมอปลาก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ขอเดินสำรวจรอบดูหน่อย

ซึ่งเดิมทีเป็นเล้าหมู

หรือเป็นดินที่สัตว์ใช้เป็นที่หากินในอดีตแร่ธาตุมันเยอะ
เล้าหมูเนี่ยสัมผัสได้ว่า

ตรงกับอาการที่นายอรันเล่าให้ฟัง
เวลากลางคืนจะมีแมลงมีสัตว์

ซึ่งอาจจะเป็นวิญญาณผีโป่งตามความเชื่อ
โป่งมันเป็นแบบนี้โป่งเนี่ย มันจะเป็นแร่ธาตุของดิน
ซึ่งพวกบรรดาสัตว์ป่าเนี่ยหรือว่าสัตว์บ้านๆนี่แหละ
มันก็จะกินดินตรงนั้นเป็นอาหารมันจะขุดเป็นหลุม
แต่มันจะมีฟาร์มขังมันก็จะมีจิตวิญญาณของสัตว์อยู่ณบริเวณตรงนั้น
เพราะมันเป็นที่เลี้ยงสัตว์ไงก็จะมีวิญญาณสัตว์อะ
แต่ทีนี้ถ้าใครเข้าไปบริเวณนั้นก็จะโดนสัตว์ตรงนั้นหลอก
ที่พี่บอกว่าพี่โดนช้อนชัย
ผมคิดว่ารักษณะมันน่าจะเป็นพวก สัตว์นั่นแหละ

คือก่อนหน้านี้ไอ้พวกนี้มันมันคุมเขาไว้อะ
แล้วพอเราลื้อมันก็จะมีผลตาม

แต่หมอปลาแกยืนยันว่าเจอวิญญาณใช่ไหม
หมอปลาแกยืนยันแบบนั้นผีโป่งอืม
นางวรวรรณอายุยี่สิบเก้าปีก็เลยเล่าเรื่องขนลุกให้ฟัง

เธอเชื่อว่าน่าจะเป็นวิญญาณของเจ้าที่
หวงผืนดินตรงนี้
เพราะว่าหลังจากที่นายอารันมาปรึกษากับสามีมาปรึกษาเธอนะ

เธอก็ฝันร้ายตลอดเลย
ช่วงประมาณแบบตีห้าวันพระสิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมา

ในความฝันเนี่ยมีผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่
ใช้มือมาบีบคอเธอมือสองข้างเลยนะ

แล้วก็พูดกับเธอด้วยความโกรธแค้นว่า

แล้วก็สั่งให้หมาดำตัวใหญ่เลย
ตาเนี่ยแดงวิ่งมากัดแขนเธอ

ก็เลยคิดว่านี่อาจจะเป็นวิญญาณของเจ้าของที่ดินที่โกรธแค้น
ที่นายอรันต์เอาไม้ไปสร้างบ้านโดยไม่ได้ขออนุญาต
แล้วก็มาเข้าฝันตัวเองว่าอย่าไปยุ่งอะไรอย่างนี้
หลังจากที่นางวรวรรณเล่าความฝันให้หมอปลาฟัง

ก็ความฝันแบบนี้ก็ต้องระวังนะ

ถือเป็นแบบผีชั่วร้ายตามความเชื่อของคนโบราณนะ
ก็เลยขอทำพิธีตรวจดูว่านางวรวรรณโดนของหรือเปล่า

นี่เดี๋ยวทำพิธีแบบนี้เลยเดี๋ยวลองดูค่ะ
เขาบีบคออยู่อย่างนี้เขาบอกว่ามึงอย่ามายุ่งเรื่องของกู

น่าจะใช่ค่ะสาเหตุเดียวกันเพราะว่าแค่วันเดียวเองค่ะ
แต่พอทำพิธีตรวจดูว่านางวรวรรณโดนของหรือเปล่า
ปลาบอกว่าก็ไม่เจออะไรนะคะ ทีมข่าวก็ถามชาวบ้านในพื้นที่ค่ะนายปรีชาค่ะ ก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน ฟาร์มหมูตรงนี้เป็นฟาร์มใหญ่มากนะคะ แล้วก็ถูกปิดตัวลง พ่อตาของนายอรัญเจ้าของฟาร์มเสีย
ก็เลยเชื่อว่าที่หมอปลาบอกว่าเป็นอาถรรพ์ผีโป่งที่อยู่ในดิน

เพราะว่าเคยเป็นพรานมาก่อนแล้วก็เคยเจอกับเรื่องแบบนี้มาก่อนด้วย

ผมก็คิดว่าหมอปลาพูดถูกแล้วมันเป็นผีโป่ง

ผมเข้าป่าผมต้องยกมือไหว้ครับขอเจ้าที่เจ้าทางครับ
คือคือผีโป่งมันคือลักษณะว่าคนเหมือนคนผอมอย่างเงี้ย
มันจะอ้วน คือเหมือนเหมือนพุงโลก็ปอดแหละครับ
หลังจากที่หมอปลาสัมผัสถึงพลังงานบางอย่างได้ที่เล้าหมูนะคะ
ก็เดินสำรวจเล้าหมูร้าง
หมอปลาก็เลยบอกว่าคืนนี้นอนค้างเลยดีกว่า

เลยจะได้พิสูจน์ว่าที่เล้าหมูร้างตรงนี้
มีวิญญาณผีโป่งหรือวิญญาณอื่นอะไรอีกไหม

คือปูนอนที่ลานคอกหมูร้างตรงนั้นเลยนะ

ใช่แล้วก็จะได้ช่วยเขาด้วยไง
หมอปลาบอกว่าจะได้ช่วยนายอรันต์เจ้าของบ้านด้วย

อยากให้มานอนกับผมสักคืนหนึ่ง เมื่อคืนผม เหรอคะ
เจอผีหลอก ผีแดงแมนยู หลอกว่าจะไป ผีอะไร
ชนะเซาแทมตันแน่ หมอปลาบอกอันนั้นคงช่วยไม่ได้ไม่รู้จะสัมผัสอะไรได้บ้าง ช่วงที่หมอปลางานชุก

เดี๋ยวรอดูต่อแล้วกันว่าคืนนี้จะเจออะไรหรือเปล่า